รวมถึงวันนี้วันออกพรรษา
คุณผู้ชมไปทำบุญที่ไหนกันมาบ้าง
ใช่ถึงแม้ว่าบรรยากาศจะค่อนข้างครึ้ม

สำหรับบางท่านที่อาจจะยังไม่ได้ไปทำบุญวันนี้

ร่วมทำบุญตักบาทเทโวโรหณะตามวัดต่างๆกันนะคะ

แล้วก็พระพุทธศาสนาในเทศกาลวันออกพรรษา

มีพระสงฆ์เดินลงบันไดนาคหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดขั้น

ที่วัดพระพุทธบาทเขาสมอแคลง

มีพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาทเวโรหนะนะคะ
เทโวโรหนะค่ะหลังจากวันออกพรรษาหนึ่งวัน
โดยพระสงฆ์สี่สิบรูปเดินลงจากบันไดนาค

นำขบวน โดยพระพุทธรูปขบวนเทวดาขบวนกองมังคละ
ทางนี้ประชาชนมีการนำเอาข้าวสารอาหารแห้ง

เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองและก็ครอบครัวค่ะ
บรรยากาศที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ

ข้าราชการทั้งประชาชน
มาร่วมใจกันทำบุญตักบาทเทโวโรหนะ

มีพระสงฆ์สามเณรจำนวน สองร้อยแปดสิบหก รูปมารับบิณฑบาต

สืบสารประเพณีไปสู่คนรุ่นหลัง
และให้คนรุ่นใหม่ได้สืบทอด
และได้เห็นคุณค่าศิลปะวัฒนธรรม
จากบรรพบุรุษอย่างภาคภูมิใจค่ะ

ข้าวสารอาหารแห้งข้าวต้มลูกโยน

เดินลงมาจากบันไดหน้าความสูง สี่ร้อยสี่สิบเก้า ขั้น

โดยอัญเชิญพระพุทธรูปปางเปิดโลก
นำขบวนพระซึ่งเป็นการจำลองพระพุทธเจ้า
เสด็จมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงนะคะ

และสืบสารประเพณีตักบาทเทโว

หรือวัดหน้าถ้ำที่อำเภอเมืองจังหวัดยาลา
ข้าราชการประชาชนก็ร่วมกันทำบุญตักบาทเทโว

มีการจำลองเทวดานางฟ้าแห่เสลี่ยงพระพุทธรูป
นำพระภิกษุสงฆ์เดินลงมาจากถ้ำ
รับบินทบาทบริเวณเชิงบันไดนาค
จากนั้นชาวพุทธค่ะร่วมกันชักพระ
โดยทางวัดมีการจัดทำเรือพระอย่างสวยงาม
เพื่อเข้าร่วมงานประเพณีชักพระ
ที่ทางเทศบาลนครยะลา
จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีด้วยค่ะ